ส่วนวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับก็ได้มีการเปิดศูนย์ซ่อมสร้าง
เพื่อชุมชนรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็รับย้อมผ้าฟรีนะครับให้กับประชาชน
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยครูสอนตัดผมก็ทำความดี
น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้บริการตัดผมฟรีแก่ประชาชน
ก็มีกลุ่มช่างตัดผมจิตอาสาของวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัย
สิทธิ์เก่าและปัจจุบันร่วม สิบห้า คนให้บริการตัดผมฟรีแก่ประชาชน
ที่ไปพบแพทย์แล้วก็เยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาล
เพื่อน้อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีผู้มารอใช้บริการเป็นจำนวนมาก
หากมีผู้ป่วยรายใดไม่สามารถลงมาตัดได้
ทีมช่างจิตอาสาก็จะขึ้นไปให้บริการถึงเตียงผู้ป่วย
ขณะที่นายนรดินเจแลนะครับสากรจังหวัดสตูล
และนายอูมันอาเกมประธานสากรอิสลามอิฟนูอัฟ
จำกัดก็ได้มอบน้ำดื่มบรรจุขวดจำนวน สองร้อย โหล
หรือว่า สองพันสี่ร้อย ขวดให้กับนายพัทรพลรัตนพิเชษชัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูนเพื่อนำไปให้ประชาชน
ที่เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ
หลวงราชการที่เก้าณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวัง
ขณะที่มณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด กองทัพภาคที่ สี่ จำนวน ห้าสิบ นาย
ก็พร้อมใจกันทำความสะอาดที่มัศยิตซอลาฮุดดิน
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อแสดงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พร้อมทั้งน้อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทหารก็ได้ช่วยกันกวาดขยะเก็บขยะขัดพื้นขัดกำแพง
และปรับภูมิทัศน์บริเวณรอบมัศยิตเพื่อความสวยงาม
ทั้งนี้มัศยิตซอลาฮุดดินเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ในหลวงราชการที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อย
ส่วนที่วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ก็ได้มีการเปิดศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน
รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรี สอนย้อมผ้ารับย้อมผ้าฟรี
และก็สอนทำริบบิ้นสีดำรวมถึงแจกจ่ายให้แก่ประชาชนทั่วไปฟรีอีกด้วยครับ